สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่

กลับมาเอาใส่ไข่กันต่อนะคะ
ก็เรียกว่าตอนนี้พี่น้องคนไทยนะครับ
ก็เป็นกำลังใจส่งแรงใจไปให้กับพี่น้องชาวสปลาวทุกท่าน
ถูกต้อง ที่กำลังประสบเหตุ
เรียกว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันนะ

ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างตั้งอยู่ในแขวงจำปาศักดิ์
และอัตตปือทางตะวันออกเฉียงใต้ของสปปลาว
แตกเมื่อคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
มวลน้ำกว่า ห้าพัน ล้านลูกบาทเมตร
บ่าเข้าท่วมหมู่บ้านต่างภายในสปปลาว
ล่าสุดเนี่ยค่ะทางการอำเภอสนามไซพื้นที่ประสบภัยพิบัติ
ได้แถลงยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะว่าเสียชีวิตอย่างน้อยที่ ยี่สิบหก ศพ
และยังสูญหายอีกมากกว่า สามร้อย คน
ในขณะที่มีชาวบ้านกว่า สามพัน คนต้องการความช่วยเหลือ
และประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คนได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
โดยมีบ้านเรือนประชาชนเสียหายกว่า หนึ่งพันสามร้อย หลังคาเรือน
สำหรับผู้ที่รอดชีวิตก็ได้ตั้งเต็นต์พักพิงชั่วคราว
อยู่ในพื้นที่สูงเพื่อหลบน้ำท่วม
โดยสภาพที่อยู่ก็เป็นไปด้วยความขัดสนอัตภัท
ตามสภาพที่พอจะหาสิ่งของช่วยชีวิตได้นะตอนนี้นะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ในเขตชนบท
โดยรัฐบาลสปลาวก็ได้ออกประกาศให้เมืองสนามไซ
และประกาศรวมศูนย์การความช่วยเหลือไปที่กระทรวงแรงงานของสปปลาวด้วย
ขณะที่หน่วยกู้ภัยของเอกชนลาวและเอกชนไทย
ก็ได้ระดมความช่วยเหลือสิ่งของเครื่องใช้ต่างอาหารแห้งยารักษาโรคด้วยนะคะ
เพื่อที่จะส่งไปในพื้นที่
นอกจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยไทยที่ตั้งศูนย์ประสานงานอาสาสมัครกู้ภัยไทยสปปลาว
ที่จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กนะคะ
อำเภอศรีรินทรจังหวัดอุบลราชธานีก็
เตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุสันเขื่อนดินเซเปียในแขวงอัตตปือแตก
โดยมีเครื่องมือในการช่วยเหลือมากมายค่ะรวมทั้งเรือและเจสกีด้วย
ซึ่งอยู่ระหว่างการประสานงานกับทางการลาว
หากว่ามีการร้องขอก็จะจัดส่งทีมกู้ภัยนั้นไปช่วยเหลือได้แบบทันทีเลยทีเดียวนะคะ
ทั้งนี้ค่ะผู้ชมก็สามารถจะบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์น้ำท่วมดังกล่าว
ผ่านสถานเอกอัครราชทูตบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดนะคะ
เลขที่บัญชี เก้า สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ นะคะ
ก็สามารถที่จะบริจาคเป็นสกุลเงินบาทได้ด้วยอันนี้นะคะ
ครับผมก็ยังไงก็ร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะ ถูกต้อง

จริงตามกำหนดการของเขื่อนนี้เนี่ยนะคะ
เขาจะมีการสร้างให้แล้วเสร็จในปี สองพันสิบ
แต่พอดีตอนนี้คือยังไม่เสร็จแล้วมันดันแบบเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก่อน
ครับผมก็ยังไงก็ยังอย่าลืมก็ช่วยเหลือกันนะ
อย่างที่บอกไปนะเพราะว่าอะไรไหมฮะถ้าเราย้อนเวลากลับไปประมาณสักสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ก่อน
หลายคนคงจำได้นะเรื่องเหตุสิบสามชีวิตติดในถ้ำ
จำได้ไหมครับว่าคนที่มาช่วยเหลือเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา
ประเทศแรกเลยคือใคร สปลาวนะฮะ สปปลาว
มาช่วยเป็นประเทศแรกเลยนะเข้ามานะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาที่เราต้องช่วยเหลือกันบ้างนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับคุณผู้ชมครับ
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของสาวกินยาฆ่าตัวตาย
ก็ยืนยันว่าคนรุมโทรมหนึ่งในนั้นเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
คือหมายเรียกรู้สึกจะออกไปแล้วนะตอนนี้รอ
กรณีที่ได้มีการแชร์กันไปนะฮะในโลกออนไลน์นะครับ
แล้วก็ส่งข้อความต่อว่านางสาวบี
ซึ่งเป็นนามสมมุตินะฮะเป็นชาวลำปางนะครับคุณผู้ชมครับ
วัยแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองไปถูกผู้ชายเนี่ยรุมโทรมถึง สี่ คนด้วยกันนะครับ

ขณะนี้นะฮะได้มีการไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่สพเมืองลำปางนะฮะ
แต่พนักงานสอบสวนนั้นไม่รับแจ้งความ
จนผู้หญิงที่ถูกรุมโทรมนั้น กินยาฆ่าตัวตายนะฮะขณะ
นี้เนี่ยก็เรียกว่านอนรักษาตัวนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลลำปางนะฮะ

บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนเองนะครับได้มีการสอบสวนนางสาวบี
ซึ่งเป็นผู้เสียหายนี่คุณอัจฉริยะนะครับ

เพื่อที่จะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้น ค่ะ

ผู้เสียหายได้ชี้ภาพบุคคลต้องสงสัยได้ถูกต้องนะครับ
แล้วก็จากการสอบสวนพนักงานของโรงแรมแห่งหนึ่ง

ขณะนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะฮะ
ส่วนว่าจะเป็นเรื่องการรุมโทรมหรือไม่นั้น
หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นขณะนี้ยังไม่สามารถตอบได้
แต่ว่าในไม่ช้าตำรวจก็สามารถออก
ซึ่งเป็นผู้มาส่งหญิงสาวคนดังกล่าว
ริมถนนผลโยธินในเขตเทศบาลนครลำปางนะครับ
แล้วก็พามาส่งที่บ้านรายนี้มาสอบสวนด้วยนะฮะ คือ อืม
คือตอนนี้คดีถือว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก
โดยทราบว่านะฮะชายคนดังกล่าวนั้นนะครับเป็นผู้อัดคลิปวิดีโอ
แล้วก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยนะฮะไปรู้จักสนิทสนมกับผู้เสียหายเนี่ยมากพอสมควรนะฮะ
จนกระทั่งคบหาคุยกันสนิทกัน
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตามตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าว
มาพบพนักงานสอบสวนที่สพเมืองลำปางด้วยนะครับ
สำหรับอาการความคืบหน้าของหญิงสาวคนดังกล่าวนะฮะ
บริเวณใบหน้าของหญิงสาวเนี่ยก็ยังมี บวม
บวมเปล่งนะฮะโดนทำร้ายด้วย

ที่บวมเนี่ยรู้สึกว่าจะแบบเหมือนแบบไม่ได้ทำร้ายนะแต่ว่ากินยาฆ่าตัวตาย

ยังรักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยศัลยกรรมหญิงของโรงพยาบาลลำปาง
หลังจากดื่มยาฆ่าแมลงขอโทษนะฮะฆ่าย่า
ซึ่งเหตุนี้นะฮะเกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ที่บ้านพักตำบลบ้านบดอยู่ที่ลำปาง
ก่อนที่ญาติจะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทันนะครับ
ซึ่งหญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยได้มีการกล่าวกับพ่อแม่บอกว่า
ตนเองนั้นนะครับไปถูกชายสี่คนนะฮะ
รุมข่มขืนในลักษณะรุมโทรม
แล้วก็มีการบันทึกวีดีโอในโทรศัพท์มือถือเอาไว้ด้วยนะครับ
จนกระทั่งทางคุณพ่อคุณแม่นะฮะของสามี
แสดงว่า แต่งงาน เขามีสามีแล้วนะครับ เขามีแต่งงาน แต่งงานแล้ว
พ่อแม่ของสามีไปเห็นเข้านะครับ
จากนั้นเนี่ยหญิงสาวก็เลยเครียด
พอพ่อแม่สามีไปเห็นแล้วสามีก็น่าจะทราบ
ก็เลยกินยาฆ่าแมลงค่าย่าเนี่ยนะฮะ
หวังจะฆ่าตัวตายเนื่องจากต้องการหนีความอับอายนะครับ
โดยขณะนี้เนี่ยตนเองก็ไม่สามารถจะพูดอะไรได้มาก
เพราะเกรงว่าจะกระทบถึงรูปคดี

กำลัง ควบคุมแล้วก็ดำเนินการกันอยู่นะฮะ
ก็เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ
สังคมสมัยนี้นะ นั่นแหละ
จริงคือผมบอกเลยว่า

มะนาวกับเจ้าบ่าวที่ทิ้งไป
คือตอนนี้สังคมมันเหมือนกับถูกเชื่อมต่อกัน
ทางออนไลน์ซึ่ง ทุกอย่างมัน ดูกันมันเป็นการคุยกันแบบง่ายอะง่าย จนบางทียังไม่ได้รู้นิสัยใจคอที่แท้จริงของแต่ละคน กันมากขนาดนั้นอะ อืม อืม ทางออนไลน์อืมถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องอันตรายมาก อันตรายมาก ใช่ใช่ แต่เรา ก็ไม่อยากไปพูดอะไรมากนะเพราะว่า เราเองก็เล่น อืม
ไม่เล่นได้ แต่ว่าเราก็จะไม่มีการไปติดต่อฉันเชิงแบบไปพูดคุยไปจีบไปลักษณะอะไรนี้ไม่มีเล่นให้เกิดประโยชน์ได้ อืม มันมีประโยชน์นะ ถ้าเล่นเป็น
ผมม้าล่ะ บางวันก็มี ก็แล้วแต่เห็นแสกข้างไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ก็แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์

เพราะว่ามันก็จะมีแบบว่าเรื่องราวต่างที่ดีเนี่ยนะทำให้เราเนี่ยได้รู้

ถูกและติดต่อสื่อสารกับเพื่อนบางคนที่อาจจะไม่เคยได้รู้จักด้วย
ก็ได้ด้วยแล้วอย่างนี้อย่างคุณลองดูสิ
เรื่องเกี่ยวกับเขื่อนพังที่ลาวใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมเราก็รู้เร็ว
แล้วก็เห็นภาพชัดเจน

คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดรอสื่ออื่นเนี่ยบางทีอยากจะช้ากว่านี้
เนี่ยสิ่งที่มันแบบดีกว่านี้
แต่ทุกคนส่วนมากก็จะเอาไปเล่นเป็นอย่างอื่น

เพราะฉะนั้นใช้โซเชียลอย่างเรียกว่ามีเหตุผลนะเนาะ

ให้เกิดประโยชน์นี่จริงอย่างบางทีเราแบบว่าอยากที่จะรู้อะไร

เราก็กดเข้าไปปั๊บรู้เลยทันที

จีบกันไปหลอกเขาออกมาเสร็จปุ๊บไปล่วงละเมิดเขานะฮะ
บางคนก็ไปเหมือนแบบหลอกว่ารักกันหลอกผมอายุยี่สิบสามนะ
เอาหน้าคนอื่นมาใส่ในโปรไฟล์บ้าง
กันไปจีบกันถึงเวลาท้องขึ้นมาจะแต่งงานต้องมาหนีกันอะไรอย่างนี้
มันผมมันเลอะเทอะ
แล้วยิ่งมีนะเนี่ยแบบว่าในเฟซบุ๊กเนี่ยมีไอ้พวกชาวต่างชาติอะไร
ว่าตายไปถ่ายที่บ่อน้ำมงน้ำมันมาบอกว่าผมชื่อนั่นชื่อนี้

มากบอกว่าให้ไปลงทงลงทุนก็ต้องดูกันดีนะฮะ
เราจะต้องบอกว่าสังคมมันน่ากลัวมากยิ่งขึ้น
แล้วก็เรื่องของความรุนแรงเป็นการแสดงออกในสังคมปัจจุบันนี้เยอะมาก

ข่าวต่อไปนี้เนี่ยนะคะมันเป็นการแสดงออกถึงความรุนแรงในสังคมนี้ตั้งแต่อายุไม่เท่าไหร่เลย
เพียงแค่สี่ขวบเสร็จก็ได้เจอแล้ว
มันเกิดขึ้นเรื่องราวที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
นางสาวสิริวัลเนี่ยนะคะอายุสามสิบหกปีมีลูกชายฝาแฝดด้วยกันสองคนค่ะก็อายุสี่ขวบเศษอย่างที่ฉันบอกไว้แล้วนะคะ
แห่งเดียวกันเนี่ยที่ตำบลเมืองไผ่
ได้ใช้ปากกัดบริเวณแขนของลูกชาย
จนเป็นแผลแล้วก็รอยขีดเขียวช้ำ
ทำให้หัวอกของแม่เนี่ยเรียกว่ารับไม่ได้นี่
เห็นไหมฮะว่าเป็นรอยในลักษณะแบบนี้เลยทีเดียว
เพราะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สี่แล้ว

ทั้งที่ลูกชายทั้งสองคนเนี่ย
เป็นคนที่มีพัฒนาการที่ช้า
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยลูกแฝดของเขาทั้งสองคนเนี่ย

ที่ท้องเอวคอลำตัว
มีแผลแล้วก็มีรอยเขียวช้ำหลายแห่งนะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นถึงสามครั้งซ้อน
ภายในระยะเวลาเพียงแค่เดือนเดียวเนี่ย
ลูกสองคนมีอาการก็เรียกว่าไข้ขึ้นมา
แล้วก็ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็มีอาการหวาดภาวะจนไม่กล้าที่จะส่งไปโรงเรียนแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะผู้ที่เป็นแม่เนี่ยเขาก็ได้ไปแจ้งความนะฮะ
แล้วก็ให้ครูผู้ดูแลของศูนย์เด็กเนี่ย
หรือว่ารวมไปถึงอบตได้ทราบด้วย
ซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลศูนย์พัฒนาเด็กดังกล่าว
ก็ได้ดำเนินปัญหานี้เนี่ยนะฮะ
ไม่ให้เกิดเรียกได้ว่าซ้ำขึ้นมาอีกครั้งนะคะ

ทั้งที่ได้ประสานงานกับที่ทางอบตไว้แล้วเรียบร้อยด้วย
ทางศูนย์ได้กล่าวไว้ว่า
ถึงมาตรการในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาแล้ว
พร้อมแจ้งกับทางครอบครัวว่า
ได้พูดคุยกับอบตและก็ศูนย์เด็กแล้ว
ได้ส่งเด็กไปเรียนตามปกติ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้
หยุดเรียนไปถึงสองสัปดาห์ด้วยกัน
แต่หลังจากที่เรียนไปได้เพียงแค่วันเดียว
ลูกกลับมาก็มีรอยที่โดนกัดอีกนั่นเอง
ดังนั้นเนี่ยครั้งนี้มันซ้ำมากเลยเป็นครั้งที่สี่
ทางศูนย์เด็กก็ไม่ได้ดำเนินการป้องกันหรือว่าแก้ไขอะไรเลย
จึงได้พาลูกไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพัก

ไม่มีการดำเนินการใด
ก็จะนำข้อมูลหลักฐานเข้าไปแจ้งเอาผิด
ทางอบตแล้วก็ครูผู้ดูแล
ฐานปล่อยปะละเลยทำให้ลูกเขาได้รับอันตรายนะคะ
ในขณะที่ล่าสุดเนี่ยก็ทราบว่านะคะ
ทางท้องที่นางท้องถิ่นอำเภอเนี่ยนะคะก็ได้ติดต่อประสานงานไปทางอบต.
แล้วก็ศูนย์เด็กผู้ปกครองเด็กทั้งหลาย
มาพูดคุยนะหาทางออกเพื่อที่จะทำการแก้ไขนะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
แต่หากว่ายังไม่มีการยุติแล้วก็ปล่อย
ให้เป็นไปตามความต้องการของทางผู้ปกครองเนี่ย
ฉันคิดว่าก็คงจะต้องมีการกระทำอะไรกันต่อไปแล้ว
อันนี้ยังไม่เคลียร์เลยซะด้วยซ้ำ
นี่นะความรุนแรงมันเข้าไปถึงตรงนั้นแล้ว
แต่จริงแล้วเนี่ยเด็กมันอาจจะก้าวร้าวเนี่ย
ในช่วงของขวบสองสามขวบเนี่ย

แต่ว่าเราสามารถที่จะ
เขาเรียกว่าไงสอนได้อยู่ในการดูแลได้
มายูเคยเป็นไหมช่วงประมาณนั้น

แต่ว่าก็ต้องค่อยสอนเขานะ
พวกนี้มันเป็นเรียกว่าอะไรอะ
ช่วงพัฒนาของตัวเด็ก
เวลาเขาคิดเห็นจำอยากทำอะไรเป็นช่วงต่อต้าน

ผมครั้งหนึ่งเนี่ยมายูเนี่ยเป็นหนัก
จนถึงที่ผมต้องไปปรึกษาทางจิตแพทย์เด็ก
หลายคนด่าผมว่าบ้าเปล่าพ่อแม่มันบ้าต่างหาก

คือนี่มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว

เพราะบางทีเด็กมีภาวะของความกดดัน
หรือว่าสิ่งเล้ารอบตัว
ซึ่งบางครั้งอาจจะต้องมีวิธีการในการแก้ไข

ทุกวันนี้แทบจะมีเกือบทุกโรงเรียนนั่นแหละ

พ่อแม่เด็กบางคนเขาจะเข้าใจว่า
มันอาจจะมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้ในโรงเรียน

แล้วมันเป็นภาวะที่ทำเรียนแบบกัน

แต่ว่าอย่าลืมว่าเด็กแฝดสองคนนี้เนี่ยมีพัฒนาการช้า
ดังนั้นใครที่อ่อนแอก็มักจะถูกคนที่แบบว่าแข็งแรงกว่า

แม่ของน้องที่ไปกัดก็ไม่รู้ว่าใคร

มีหมดนะฮะอย่างเช่นบางทีคุณเอาของเล่นมา
มายูไปกระชากแย่งกลับไม่เอาร้อง
เด็กก็ร้องมีหมด ตีกันเล่นอะไรมีหมดร้อง ใช่
เป็นธรรมดานี่เป็นเรียกว่าเป็นการพัฒนาการอีกแบบหนึ่ง
ใช่แต่ช่วงหน้าไม่ธรรมดามีโรคประหลาดเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
เป็นแบคทีเรียกินเนื้อคน

รายนอนสลบอยู่นะในโรงพยาบาลตอนนี้

เอากลับมาค่ะ

เขาจะต้องแบบดูมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมจะให้คุณไปที่นี่นะ

อุ้ยแบคทีเรียไม่กล้ากัดหนูหรอกค่ะ
คทีเรีย นี่นะฮะมาเรื่องนี้

แค่นั้นหรือว่าจริงใจ

เอานะครับมาเรื่องนี้ดีกว่านะฮะ

ชาวนาที่อำเภอภูเขียวนะฮะตอนนี้ป่วยกันหลายคนเลยนะครับ
บอกว่ามีโรคประหลาดกัดกินเนื้อทะลุถึงกระดูกนะคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวนะครับได้ขออนุญาตก็ไปทำข่าวนะฮะ
หลังจากทราบว่ามีชาวบ้านสองอำเภอ
นั่นก็คืออำเภอกเกษตรสมบูรณ์

กัดกินเนื้อที่บริเวณต้นแขนขา
เน่าเปื่อยจนกระทั่งถึงกระดูกนะฮะ
เข้าไปรักษาแล้วเนี่ยประมาณห้าคนตอนนี้

ก็ไปเห็นว่าในห้องผู้ป่วยโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอภูเขียวไปพบผู้ป่วยนะ
นอนรักษาตัวอยู่ห้าราย
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นชาวอำเภอภูเขียว

ตัวเองนั้นมีอาชีพเป็นเกษตรกร

ซึ่งก่อนป่วยเนี่ยนะฮะก็ได้ลงไปแช่ในน้ำนาข้าวเนี่ยนะฮะ
เพื่อที่จะทำนาแล้วเกิดติดเชื้อ
มีอาการเหมือนกันหมดทุกรายเลยนะฮะ
อาการเริ่มจากการที่ปวดแสบปวดร้อน
บริเวณขาแขนแล้วก็มีผื่นแดงขึ้นนะฮะ
แล้วก็เริ่มเป็นแผลมีหนองไหลจากแผล
จนต้องเข้านอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติอำเภอภูเขียวเนี่ย
ท่านก็ได้มีการบอกนะครับบอกว่า
จากการวินิจฉัยพบว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคหนังเน่า
หนังเน่า เป็นโรคหนังเน่า นะฮะ หรือที่จะเรียกอีกอย่างนึง
คือโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน
น่ากลัวนะ มาจากในนาในน้ำอย่างนี้หรอคะ
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยนะฮะท่านบอกว่าเป็นช่วงหน้าฝน
เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะลงทำนากันนะฮะ
แล้วก็มีเกษตรกรอีกจำนวนนึงทำไร่อ้อย
แล้วก็มีการใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็ยา
ซึ่งยาค่าย่าเป็นจำนวนมากนะฮะ

หากมีแผลก็ไม่ควรลงแช่น้ำในนาข้าว
ที่มีพื้นที่รอบเป็นไร่อ้อยโดยเด็ดขาดนะฮะ
เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคต่างได้ง่ายดายนะครับ
หากรักษาไม่ทันเนี่ย ตาย ว่างั้นนะฮะ

ได้มีการไปพูดคุยกับนายพิรม

ทุกอย่างลงมือทำเองหมดทุกอย่างเลยนะฮะ
ตั้งแต่ฉีดยาฆ่าแมลงฉีดยาฆ่าย่า
ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะตัวเองก็เลยเดินลุยน้ำนะครับ
ที่บริเวณไร่อ้อยเพื่อฉีดพ่นสารเคมี
โดยที่ไม่ได้ป้องกันอะไรเลยนะฮะ
ทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อน
แล้วอยู่ดีเนี่ยก็มีผื่นบวมแดงบริเวณขาขวา
หลังจากนั้นนะฮะอีกสามสี่วันต่อมา
ไอ้ผื่นแดงเนี่ยมันกลายเป็นหนอง มันกลายเป็นหนองนะฮะเริ่มแตก มันแตก
พอเริ่มแตกเสร็จปุ๊บเริ่มปวดนะฮะเริ่มมีอาการไข้ขึ้น
ก็เลยต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
พอหมอเห็นหมอตกใจนะฮะหมอทำไงรู้ไหมฮะ
ผ่าตัดนะฮะตัดเนื้อที่ตายออกเลยนะ

กินจนเนื้อเนี่ยมันตายหมดเลยนะฮะ
รักษาตัวตอนนี้สองเดือนแล้ว

แต่ต้องรักษาต่อไปอีกสองเดือน
ซึ่งถ้าเกิดหมอบอกว่ามาช้ากว่านี้

หรือว่าหนอนอะไรอย่างนี้นะไปกัดกินนะ

พอมันกินเนี่ยเราก็จะต้องเอาตัวที่แบบว่ากินเนื้อเราเนี่ย
คือให้มันมากินแบคทีเรียเนี่ยแล้วหมดเกลี้ยงเลย
มันก็จะหายก็เหมือนกับเป็นการผ่าคว้านออกอะใช่ป่

จะปลอดภัยกว่าแต่แต่แต่พวกที่เพาะเนี่ยคือต้องเป็นหนอนหรืออะไรต้องเพาะนะครับไม่ใช่ว่า ใช่ไม่ใช่ว่าหนอนที่ไหนหยิบ

แล้วก็อำเภอภูเขียวก็ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ

เพราะว่าโดนไปประมาณห้าหกคนแล้วนะครับ

เวลาทำนาข้าวหรือทำไร่อ้อยอย่างที่หมอเขาเตือนนะฮะ
ได้ค่ะมาอีกหนึ่งข่าวก็เป็นเรื่องของกระสุนปืน
ที่ไปโดนลูกหลงคนอื่นที่ไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่ด้วยนะ

แก๊งคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาจอดในวัดบางพูดใน

สาวใหญ่วัยสี่สิบสองนั่งคุยอยู่กับเพื่อนสาวนะคะ
อยู่ดีกระสุนก็ดันพุ่งเจาะใต้เข่าขวา

ก็เรียกว่าไม่รู้ว่าเคยมีเรื่องบาดหมาง
กับกลุ่มที่ก่อเหตุมาก่อนหรือเปล่านะคะ
เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของคืนวานนี้
ก็ได้รับแจ้งเหตุยิงกันภายในวัดบางพูดใน

ก่อนจะไปสอบสวนลงพื้นที่ไป
ที่เกิดเหตุก็พบกองเลือดสาดกระเซ็น
อยู่ในบริเวณสาราใกล้กับพระอุโบสถ
ทราบชื่อผู้บาดเจ็บนะคะนางสาวธนพร

ก็ถูกยิงเข้าที่ใต้เข่าขวาหนึ่งนัด
และที่เหนือเข่าข้างขวาอีกหนึ่งนัด

ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง
นำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเก้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวธนพร นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนอีกสองคน
จู่ก็มีชายวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
ไม่ทราบรุ่นแล้วก็ทะเบียนมาสองคันด้วยกัน
ทั้งสองคันมีคนซ้อนท้ายมาด้วย
ซึ่งจอดรถห่างประมาณสี่สิบเมตร
ที่กลุ่มคนร้ายก็จะชักปืนยิงรัวไปเลยห้านัด
ปรากฏว่าก็ไปใส่โดนกลุ่มของนางสาวธนพร

แล้วผู้ที่ก่อเหตุก็พากันหลบหนีไป

ทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องอยู่ในระหว่างการสอบสวน
หาสาเหตุว่าทั้งคู่เนี่ยเคยมีเหตุบาดหมาง
หรือว่ามีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานในการติดตามคนร้ายต่อไปนั่นเองค่ะ ครับ

แต่เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดเลย
สำหรับคนรักบ้านนะคะ
แถมยังฟินกับอาหารอร่อยหลากหลาย
ครั้งนี้ก็จัดในคอนเซ็ปต์ช็อปกินบินเที่ยวเลย
อีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ที่คนรักบ้าน
ไม่ควรพลาดช็อปกินบินเที่ยวครบ
จบในงานเดียวในบรรยากาศสไตล์คลาสสิก

มูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ลดและรับเพิ่มสูงสุด สามสิบสาม
รับลุ้นแบบเรียกได้ว่าสุดคุ้มนะคะ

เขาเรียกว่ากินอิ่มอร่อยนะกับร้านดังนะฮะ
อาทิฟูจิเอ็มเคโออิชิซูกิชิซิสเลอร์สเวนเซ่น

เริ่มต้นเพียง เก้าร้อยสี่สิบเก้า คะแนนเท่านั้นเอง
บินฟรีอีกต่างหากนะฮะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
ช็อปครบ เจ็ดแสน บาท รับฟรีนะฮะ
หมื่นห้าพัน บาท โอ้เอามาเที่ยวบ้างค่ะ
เกจท่องเที่ยวราคาสุดคุ้ม
และที่พักโรงแรมนะคะหรูแล้วก็รีสอร์ทในเครือดุสิต
เริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน
พร้อมกับความสนุกสนานบันเทิงครบครันเลยค่ะ
โดยได้เดรมิตบรรยากาศให้เป็นโกดังริมน้ำสไตล์คลาสสิก
ให้ได้มาช็อปชิมอิ่มอร่อยกับบูธอาหาร
จากร้านต้นตำรับทั่วกรุงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านนะคะ
ช็อปวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์รับโปรโมชั่นพิเศษ

ก็เรียกได้ว่าความคุ้มจุใจพร้อมสนุกสนาน
ได้ทั้งครอบครัวนะคะที่งานโฮมโปรแฟร์
ที่เดียวเท่านั้นนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพัน

ณฮอลห้าถึงแปด อิมแพคเมืองทอง
ธานีสิบวันเท่านั้น
ต้องก็ไปเลยนะคะช็อปกินบินเที่ยวเลย เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลยนะครับเพราะว่าสำคัญมากงานนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าของนี่ถูกจริง
ผมไปทุกปีพอดีรู้จักกับทางพี่ไม้
โหแกบอกหนุ่มแกบอกหนุ่ม

ที่บอกเลยว่าตอนแรก เมื่อก่อนนะสมัยก่อนหลายสิบเป็นสิบปีแล้วที่รู้จักกันมา

โอ้โหแล้วได้ของถูกกลับมา
เลยไปไหนคะ ฮะ ฮะ

แล้วก็ทุกอย่างตรงนี้ในเมืองทองเลิศคุณแม่
ขอกินขอช็อปได้ทุกอย่างครบก็แฮปปี้

ฎาคม เอ้าช่วงหน้าเดี๋ยวนะแองจี้บอกว่าคุณพลอยทำไม
วันนี้ลีน่าจังแจ้งความเอาผิดคุณพลอย แจ้งจับพลอย
ยืนยันเขาบอกไม่ได้บ้านะคะคนอีกห้าล้านอะเห็น

ก็คุณลีน่าจังคนบอกว่ามีคนเห็นด้วยกับห้าสิบล้านคน
ว่าฉันไม่ได้บ้าฉันออกมาพูดแบบนี้ถูกต้องแล้ว
พดุงความเขาเรียกว่าสิทธิประโยชน์ให้กับประเทศชาติ

หนักนะลีน่าจังนะ มาแป๊บเดียว
ก่อนที่จะถึงลีน่าจังมาเป็นเรื่องเก๋ดีกว่า
เรื่องที่มันมีความรู้สึกว่ามันแบบว่า
จรรโลงโลกโลกนี้ดูสวยงามไม่เครียดไม่ปวดหัว

เรื่องคุณเวียเหรอคะคุณเวีย กับเบลล่า กับเบลล่า น่ารั
กก็กลายเป็นกระแสกันขึ้นมานะคะ
เรียกความสงสัยจากแฟนกันยกใหญ่กันเลยทีเดียว

เพราะว่าจู่เนี่ยนะคะเบลล่าเนี่ยเขาก็
ให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอ
แล้วก็ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับหวานใจหนุ่มเวียเท่าไหร่นะ
แต่ว่าต่อมาไม่นานเนี่ยนะทางด้านฝ่ายชายเนี่ย
ก็ได้โพสต์รูปเดี่ยวของเธอเนี่ย
ล่าสุดเวียเนี่ยเขาก็เลยเปิดเผยอย่างนี้ว่า
เรื่องดราม่าเนี่ยจริงแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่จริงแล้วนะครับ
ก็ไม่ค่อยจะได้อ่านเท่าไหร่หรอกครับ
เราเนี่ยนะก็ไม่ค่อยจะได้คุยกันถึงเรื่องนี้ด้วย
เวลาจะลงรูปเนี่ยก็ลงรูปตามความรู้สึกมากกว่า

แต่ว่าหวังอย่างเดียวหวังจะไปเที่ยว

ขึ้นมาว่าอยากที่จะไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้

เพราะว่าชวนน้องเขาล่าสุดเอาจริงเนี่ยนะ

คือเขาเองเขาเป็นเองก็ได้แต่ว่าเขาก็อยากที่จะชวนน้องไป
ขอให้มีโอกาสได้ไปพักผ่อน
แต่ว่าก็ต้องรอให้มันเรียกได้ว่า

ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็มีเวลาว่างก็
ไม่ค่อยจะตรงกันนู่นนี่นั่นต่างนานา
แต่ว่าผมเนี่ยสแตนบายตลอด
เป็นไงล่ะ นะนี่สรุปว่าเนี่ยไอ้ลงรูปคู่เนี่ย
จริงแล้วเนี่ยนะครับเวียเขาบอกว่า
ก็อยากจะลงตลอดแหละไม่ใช่ไม่อยากลง
แต่ว่าเราเนี่ยนะก็ส่งไปให้เขาดูก่อนนะ
ว่าเราจะลงเนี่ยได้ไหมถ้าเขาอนุญาตก็โอเค
เพราะมันเป็นไอจีของเราถูกป่ะ
แล้วเราก็ถามว่าถ่ายรูปกล้องฟิล์มเอาไว้เยอะมาก
แล้วในกล้องฟิล์มเขามีรูปคู่กันตลอดเยอะแยะมากเลย
จะบอกให้เข้าใจไหมเขาเป็นแฟนกันจ้า

คืออย่างนี้นะหลังจากกรณี
ที่ลีน่าจังเนี่ยเขาได้ออกมาขู่นะว่าเขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับทางพลอยเชอร์มานเนี่ย
ที่คุณพลอยเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าลีน่าจังว่าบ้า
เพราะว่าทางลีน่าจังเนี่ยเขาไปแจ้งความจับโค้ชเอก
เรื่องกรณีที่ไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะ
ก็ลีน่าจังเนี่ยเขาออกมาเผยบอกว่าที่ตนมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เนื่องจากพลอยเชอร์มานเนี่ยได้โพสต์ข้อความด่าตนเองว่าตัวเองนั้นบ้า
เนื่องจากตนเนี่ยไปแจ้งตำรวจเรื่องโค้ชเอกบุกลุกถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตนจึงต้องมาแจ้งความที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ชีวิตของตนนั้นไม่ปลอดภัย
เพราะตั้งแต่คุณพลอยเชอร์มานซึ่งเป็นคนดัง

ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด

ทั้งโซเชียลเองก็มีการตั้งค่าหัวนะฮะว่า
ใครไปตบลีน่าจังได้รับไปเลย

แต่ตนเนี่ยขอดำเนินคดีกับพลอยคนเดียว
ไม่ดำเนินคดีกับเกลียนคีย์บอร์ดคนไหนเลย
เพราะการปราบปรามเกลียนคีย์บอร์ด
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะปราบปรามคนเหล่านี้

แสดงว่ากับพลอยเนี่ยลีน่าจังจะต้องปราบปรามคนเดียว

เดี๋ยวคุณจะไปบอกอะไรว่าเดี๋ยวเขาฟ้องคุณนะคุณน้านะ

เอาเป็น

ตอนนี้เนี่ยชีวิตของตนเนี่ย

หิวข้าวก็ต้องออกบ้านออกจากบ้านไม่ได้ไปกินข้าวไม่ได้

ตนใช้สิทธิ์ตรงนี้ในฐานะนักกฎหมาย
เพื่อให้เกิดการใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม
เหมือนเมื่อที่ตนเองไปเที่ยวถ้ำพญานคร

ร้อยบาทแล้วบอกว่าตนไปก่อความรำคาญส่งเสียงอื้ออึง
เดี๋ยวผมขออ่านย้ำตรงนี้อีกทีนะตนใช้สิทธิ์ตรงนี้ในฐานะนักกฎหมาย
เพื่อให้เกิดการใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม อืมคือเขาเคยโดนไง สิ่งที่พูดคือเขาเคยโดน
ทั่วมันหอมมันตัวเฮียมันโอ้โหเยอะแยะมากมายเนี่ย
แต่วันนี้คุณพลอยไปบอกคุณว่าบ้าคำเดียวคุณไปแจ้งความทำไมผมโดนคุณด่าขนาด

เหมือนเมื่อครั้งตนที่เคยไปถ้ำพญานคร

ห้าร้อยนะฮะก็เรียกว่าอยากให้มีความเท่าเทียมกัน

งั้นคนอื่นๆที่ถูกคุณลีน่าจังด่าก็ไปแจ้งคุณลีน่าจังได้ใช่ไหม ทำไมจะไม่ได้ก็ก็เธอมีคลิปอยู่ก็เอาไป ก็คงแจ้งได้หมดอะจริงๆ

แบบว่ามีจิตใจที่สูงส่งอะ อืม ทำไม อุ้ยเหรอ เดี๋ยวคุณจะต้องโดนฟ้อง เอ้ย คุณจะต้องโดนฟ้อง ว้ายเอาอีกแล้ว ทำไม บอกบอกสิลีน่าจังจะฟ้องคุณนะ
เขายังไม่ได้พูดอย่ามาล่อซื้อ

วันนี้รีน่าจังบอกมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะ

ตนเก็บข้อมูลไว้หมดแล้วทุกอย่างเลย

ตนขอเตือนสติรัฐบาลหน่อยนะ

บอกว่าอย่าใช้กฎหมายสองมาตรฐาน
การที่รัฐบาลเอาเงินภาษีประชาชนมาทุ่มให้กับเรื่องถ้ำหลวงเนี่ย
เอางบประมาณแผ่นดินมาดูแลเด็กๆสิบสองคนแล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนเนี่ย

กลัวถูกพวกโลกสวยลาเวนเดอร์

หากเรื่องนี้ไม่สำเร็จ

เพราะตนมั่นใจว่าคนไทยอีกห้าสิบล้านคน

คิดเองเออเองตลอดนะ

อย่างนี้เลยนะแต่ทุกคนห้าสิบล้านคนเนี่ย
ดีใจที่มีคนออกมาพูดแทน

เพราะตนมีเว็บไซต์ข่าวโหด

มีมูลนิธิช่วยเหลือประชาชน
เราไม่ได้แถลงข่าวและเคยเป็นทนายให้ฟรีด้วยนะ
ชนะไปทั้งสิ้นแปดคดี
ดีโอ้โหทั้งชีวิตเลยเหรอ?
ทั้งชีวิตไม่รู้อาจจะแปดร้อยคดีแต่ชนะไปแปดคดี

ไม่รู้นะผมไม่รู้อันนี้ผมก็พูดเองนะอย่ามาว่าผมนะ
อ่านตามข่าวหมุนกระดาษอย่างนี้เลย กลัวเขาเหรอ?
ใครไม่กลัวลีน่าจังคนห้าสิบล้านคนยืนอยู่ข้างหลังลีน่าจังใครจะไม่กลัวผมยังกลัวเลย

คนห้าสิบล้านคนยืนอยู่ข้างหลังลีน่าจังนะ ไม่มดมันต้องปรบมือให้พี่หนุ่ม
ก็เขาเป็นคนพูดเองนะว่าเขาเลยเป็นตัวแทนของคนห้าสิบล้านคนออกมา

โอ้ยด่าเยอะแยะด่าอย่าให้พูดเลยด่าเยอะ
เอาอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนอีก เขาเป็นเจ้าแม่ประตูน้ำ

ใครเป็นหนึ่งในห้าสิบล้านคนช่วยส่งไลน์มาในไทยรัฐ

เห็นดีด้วยกับเขา เออเห็นดีด้วยส่งมา ในระหว่างนั้นไปอันนี้ต่อค่ะ
เรื่องของคุณเจนนี่กับคุณคริสต์
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนักข่าวถามคุณวุ้นเส้นนะคะ
คือตั้งแต่ที่ออกมาเนี่ยว่าคุณเจนี่กับคุณมิกกี้เนี่ย
ก็จะมีการแต่งงานกันก็คือมีการขอแต่งงานเรียบร้อย
ทีนี้เรื่องก็ไปตกที่ว่าแก๊งนางฟ้าเนี่ย

ทำไมถึงไม่มีคุณคริสหอวังรวมอยู่ด้วย

ถามว่าเรื่องงานแต่งงานของเจนนี่เป็นยังไง

เราก็รู้สึกว่าอยากจะเห็นเขาในชุดเจ้าสาวมาก
เพราะว่าเราเห็นเขาในทุกรูปแบบแล้ว

ก็น่าจะเป็นเจ้าสาวที่สวยมากทุกคนก็ตื่นเต้นค่ะ

จะมาถึงให้เขามีความสุขมากสักที

คริสหอวังไม่ได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะก็ถามไปนะคะ

แต่ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่เจนนี่เป็นคนตัดสินใจมากกว่า

แล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลของเขามากกว่า
ที่เขาจะเลือกใครมาเป็นเพื่อนเจ้าสาว

อันนี้เราก็ตอบแทนใครไม่ได้นะคะ

เราก็จะคุยกันเรื่องที่เป็นเรื่องของคริสต์กับเรื่องของเราดีกว่า
ก็ไม่ได้พูดเรื่องอะไรมาก
คริสก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะคะไม่มี
คือเพื่อนก็คอยเชื่อมความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกแล้ว
ที่มีปัญหาอะไรกันทุกคนก็อยากให้กลับมาดีกันอยู่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าของอย่างนี้ก็อยู่ที่เหตุผลของแต่ละคน
แล้วทุกคนโตกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นบังคับใครไม่ได้

ไม่รวมอยู่ในห้าสิบล้านคน เนี่ยผลสำรวจจากโพลไทยรัฐ ข่าวใส่ไข่ดูสิ
เราไม่เกี่ยวกับ เออ เราไม่เกี่ยวห้าสิบ
ไม่แต่ในประเทศไทยเรามีหกสิบสองล้านคน
ก็ใช่อะสิ ในประเทศไทยมี หกสิบสอง ล้านคน ล้านก็เป็นแบบพวก
อีกสิบสองล้านคนอยู่ข้างพลอยอีกห้าสิบล้านคนอยู่ข้างลีน่าจังนางบอก
แต่พอดีคนที่ตอบเนี่ยเป็นคนสิบสองล้านคนไงที่แบบเล่นโซเชียลได้อย่างนี้
ก็เขาบอกไงห้าสิบล้านคนเป็นคนที่ไม่ชอบออกตัวชอบแบบเป็นแบบคนแบบ อยู่ในมุมมืดเดี๋ยวโดนคุก
ถูกคุกความทางความมืดเราต้องไม่กล้าออกมา
ตอนนี้นางอาจจะยูดูนะดูอยู่นะนางอาจจะเล่นฮูลาฮุบดูอยู่ปุ๊บ
ปุ๊บแล้วก็ดูรายการเราอยู่

ในฐานะที่พี่หนุ่มทำทำข่าวทำรายการเกี่ยวกับที่แบบค่อนข้างที่จะเข้าแบบแบบนี้บ่อยอย่างนี้
คือคุณพลอยเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเขาด่าใคร
เขาอาจจะด่าใครก็ได้คนใดคนหนึ่งซึ่งอยู่ใน คอมเมนต์พวกนั้นว่าบ้าก็ได้คอมเมนต์
ถูกไหมฮะคือคือคือแล้วแต่ไงมันก็เป็น

กี่ร้อยกี่พันคอมเมนต์ดูสิที่คนเขียน
ถ้าจะโดน มันคงโดนทุกคนถูกไหมฮะอะไรนะยอดดู

เข้าใจไหมในขณะที่เรากำลังอ่านข่าวแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่เนี่ย นางเล่น
ฮูลาฮุบอยู่ไง ใช่แล้วเราตกเป็นเหยื่อนาง เพราะว่านางเนี่ยก็แบบ อืม

เทศนั้นด่าดาราทุกคน พี่พี่ไปบอกเขาเขาเขาต้องการความกระพืออย่างเงี้ยเหรอ เออ ถ้าตกลงมีคนถามว่า

นี่ลีน่าจังนะเขา
ไม่ใช่ทาซานนะที่เขาจะได้โหนไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะ อุ้ยเจนเหรอ ลีน่าเจน นางคือ เขาเป็นเจน โหนทาซานอีกทีหนึ่ง
น่าเจน ไม่แต่เขาสนิทกับพี่มดดำจริงไหมคะมีคนถามมา
เขาสนิทกับพี่มดดำรักกันมากกับมดดำ

มดดำก็ด่านางนางก็ด่ามดดำเขารักกันนะคู่นี้

ฟังแล้วดูประหลาดประหลาด อธิบายไม่ถูก มดดำก็พูดติดปากอยู่เสมอ อืม อืม

เสียเซลล์คนไปถามเขาแล้วไงว่าเมื่อไหร่จะมีลูก

เวลาออกงานกับลีน่าจังคุณต้องระวังนะ

คนจะมีคนขอเซลฟี่เขาไม่ขอเซลฟี่คุณนะ

ดีออกเราชอบเพราะอะไรรู้ไหมเราจะได้เป็นตัวของตัวเองสบายใจ

มาเรื่องของคุณป๊อกกับคุณมากกี้ค่ะ
เขาบอกว่าแอบเสียเซลล์มากเลยเพราะถูกถาม
ถามถี่มากเลยตอนนี้ถึงในไอจีเลยนะคะบอกว่าท้องหรือยัง
เพราะว่าออกปากว่าอยากจะมีลูกทันทีหลังจากแต่งงานค่ะ
สำหรับคุณป๊อกกับคุณมากกี้นะคะ
ทีนี้ตอนนี้มันผ่านมาเกือบจะครึ่งปีแล้ว
ก็ยังไร้วี่แววของทายาทตัวน้อยมาให้แฟนได้เห็นกันนะคะ
ทำให้หลายคนอดสงสัยแล้วก็ส่งตรงข้อความไปถามฝ่ายชาย

ล่าสุดคุณมากกี้กับคุณป๊อกก็ออกมาเผยให้ฟังนะ
บอกว่าจะมีวิแววการมีทายาทเมื่อไหร่
คุณป๊อกบอกว่าจริงไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามนะ
เราพยายามเอาตรงตั้งแต่แรกไม่ได้คิดอะไรเลย

พอเจอกันก็ถามว่าตกลงยังไงเนี่ย

เขาก็บอกโอเคโอเครู้แล้วว่าไม่ควรที่จะถาม
เจอเพื่อนก็ถามมางานก็โดนถาม
แม้กระทั่งในอินสตาแกรมของตัวเขาเองเนี่ยนะคะ

แรงมากกี้บอกว่าบางทีการคาดหวังมันถือเป็นความเครียดโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะเขาว่าอย่างนั้น
งั้นเดี๋ยวเราลาไปพร้อมกับคลิปของน้องปีใหม่นะฮะ

ได้อะไรเป็นผู้ชาย อยากเป็น ผู้ชายเหรอเขาไม่เป็นแนวหวานๆเลยใช่ป่ะคะสบาย จริงสบายละ สบายละเอออืมเรียบ สบายเอานะไปดูคลิปครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับไม่โดนไม่โดน พ่อมันกลัวโดน ไปดูไปดู น่ารักสวัสดีค่ะ อันไหนลองไปดูคลิปนะคะ สวัสดี ค่ะดอกไม้ นา ภูเขาแล้วก็ น้ำไม่น่าตอนเย็น น้ำน้ำ

เรามีแฟนคลับอยากดูแล้ว
ท่องเป็นเปล่าไม่เป็นเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามานี่